คุณผู้ชมคะเวลาการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยค่ะ
มันก็จะต้องมีกฎระเบียบมีกฎหมาย
ได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะและการอยู่ร่วมกันของผีและวิญญาณในวัดล่ะคะ
ควรจะต้องมีกฎระเบียบอะไรไหมคะคุณผู้ชมว่า ผีวิญญาณเนี่ย
ใช่เพราะมีวัดวัดหนึ่งเขามีกฎสิบข้อสำหรับวิญญาณหรือผีที่จะมาอยู่ในวัดนี้
จะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อย
นี่ไงคะป้ายนี้ค่ะกฎเหล็กสิบประการ
สำหรับวิญญาณที่มาอยู่ในวัด วิญญาณตนไหนมาอยู่วัดนี้ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้นะ
ยกตัวอย่างนะคะห้ามถอดหัวยื่นออกไปนอกวัด ห้ามถอดหัว
ห้ามปรากฏตัวในสภาพที่สยดสยอง มีข้อเก้ากับข้อสิบ
ถ้าคิดถึงกันก็ขอสามตัวตรงตรงถ้าขอสามตัวไม่ได้ก็ขอสองตัวก็แล้วกัน
นี่ข้อแปดอะไรเนี่ย เมื่อชาปนกิจแล้วกรุณาไปทำหน้าที่ของตัวเอง
ทำหน้าที่ของตัวเอง ห้ามแกล้งหลอกพระเนรและชาวบ้านที่อยู่ในวัด
กฎแต่ละข้อแม่ คนเห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์กันเยอะ
ก็มองเป็นเรื่องขำขันด้วยอะไรด้วยอะนะทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้นะคะ
วัดนี้ก็คือวัดโพชนไก่อยู่ที่อำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ก็มีป้ายกฎเหล็กสิบข้อการอยู่ร่วมกับวิญญาณมาติดเอาไว้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามพระที่อยู่ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ถามถึงป้ายกฎสิบข้อว่ามีพระรูปไหนเห็นป้ายนี้บ้างไหม
ป้ายติดอยู่ตรงไหนอืมพระที่อยู่ที่วัดบอกว่าไม่เคยเห็นนะ
อ่าไม่เห็นป้ายนะทีนี้พระบอกว่าเอางี้แล้วกัน

ลูกวัดบอกว่าอยู่มาสามสิบกว่าปีไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับหรอก
แต่ว่าดูข่าวแล้วแหละคงเป็นกุศโลบายของท่านเจ้าอาวาส
วัดละมั้งเพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็นสถานที่กักตัวผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่รักษาหายแล้วเราต้องกักตัวสิบสี่วัน
ก็อาจจะเป็นกุศโลบายทำป้ายขึ้นมาทีเนี้ยค่ะป้ายสิบข้อนี้
จริงแล้วถามว่าตั้งเอาไว้ตรงไหน พระท่านก็บอกว่าตั้งเอาไว้ที่ห้องครัวของวัด
แต่มันมีพายุมาป้ายเลยล้มลงมาคนก็เลยเก็บไว้ในห้องเก็บของ
แต่ประเด็นที่มันเป็นข่าวก็เพราะว่า ผู้ใหญ่ป๋องไปเข้าเวรที่ศูนย์กักตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วเห็นป้าย แล้วเห็นมันแปลกดีถ่ายคลิปวิดีโอโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อก
จนคนก็ไปแชร์กันในโลกออนไลน์อะค่ะ ไม่มีนะ ผีดุไม่มีลักนี่ไม่เห็นมีนะ แต่อาตมาไม่เห็น
หรือคนที่เขามากัก กักตัวเออ กักตัวที่มา โควิดสิบเก้าอะไร เนี่ย ยังว่าแต่เขากักตัวหรือถือศีลอะไรแหละ ก็จะนั่นหรือเปล่า ที่พวกโยม อาจจะนั่นแต่ว่ายังพระไม่ค่อย เออถามพระไม่รู้เรื่องหรอก ค่ะ อืมพระลูกวัดท่านก็บอกว่าไม่ได้ติดป้ายเป็นแบบกิจจลักษณะอะไรหรอก

ในห้องเก็บของไปแล้วแต่ผู้ใหญ่ป๋องไปเห็นผู้ใหญ่ป๋องค่ะ
นายวรพงศ์มานิดอายุห้าสิบสาม อ๋อนี่นะฮะผู้ใหญ่ป๋อง
ใช่ค่ะผู้ใหญ่ป๋องบอกว่าก็ผมไปเข้าเวรพอดี ครับ
เห็นป้ายพิงอยู่ตรงกระจก ก็ โอ้โห
สะดุดตากับข้อความ นี่ผู้ใหญ่ ป๋องดูหนวดคุณเขียนมาสอนหนวดผู้ใหญ่ป๋องเห็นไหม
นี่อ๋อตอนตอนในคลิปใส่หน้ากากอนามัยเนาะก็ไม่เห็นหนวดผู้ใหญ่เนาะ ครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าก็เห็นแล้วมันขำเฉยก็เลยถ่ายลงติ๊กต๊อก
คนดูสามแสนกว่าวิวนะ ข้ามคืนอะ โอ้โห อ่า
ถ่ายก็เพราะว่ามันแปลกเฉยก็กะว่าเผื่อคนจะอยากมาวัดมากขึ้น
บางคนไม่กล้ามาวัดเพราะกลัวผีไงไม่กล้ามากักตัวโควิดสิบเก้าที่วัดเพราะกลัวผี
ก็เลยถ่ายป้ายนี้แล้วโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกจะได้ไม่กลัว
ใครจะมากักตัวไม่ต้องกลัว ผี ไม่ต้อง กลัวเพราะเขามีกฎกติกามารยาท
สำหรับการอยู่ร่วมกันกับผี ครับ
บางครั้งเนี่ยที่ถ่ายไปเนี่ย แต่ละวัดเนี่ยเขาเห็นเออ
ชาวบ้านก็จะได้ไม่ไม่ต้องกลัวผีอีกแล้ว ใช่ไหมล่ะ
บางคนเขาก็กลัวผีแต่นี่เขาจะได้สบายใจ
บางคนก็คิดเป็นสนุกสนานแต่ส่วนมากจะเป็นทางสนุกสนานมากกว่า
อืมอืม แล้วก็เราก็อยากให้คนเข้าวัดใช่ไหมคะ นั่นแหละ
อยากให้คนเข้าวัดครับเพราะ ต่อไปเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีกฎข้อนี้แต่ละวัดแต่ละวัด
คนเขาจะเข้าวัดเยอะเขาจะได้ไม่กลัว
อืม
ผู้ใหญ่ป๋องแกก็น่ารักนะคะมีมุมมองเป็นบวกไง
มองมุมบวกว่าเออคนจะได้กล้าเข้าวัด
หรือว่าถ้ามีสถานกักตัวโควิดสิบเก้าที่วัดก็จะได้ไม่ต้องกลัวกัน
แล้วผู้ใหญ่ป๋องก็แอบกระซิบนักข่าวของเราบอกว่า
โหเนี่ยนะเพิ่งเล่นติ๊กออกมาอาทิตย์หนึ่ง
อืมคนตามแค่สองร้อยเองอะ แต่พอคลิปเนี้ย อ่า
เอาคลิปนี้ไปโพสต์กฎสิบข้อของวิญญาณที่มาอยู่วัดเนี่ย
เป็นยังไง คนดูสามแสนกว่าวิวอะ
ไม่คาดคิดเลยอะว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้
ผู้ใหญ่ป๋องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแรงบันดาลใจ
ค้นหาคลิปขำตลกนะมาโพสต์ต่อ

ใช่ค่ะจากตามแค่สองร้อยค่ะ